มีเหตุการณ์ที่สามีตามไปง้อภรรยานะครับแล้วก็ถึงขั้นยิงกันจนเสียชีวิตเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับคราวนี้สามีไปง้อภรรยาภรรยาเนี่ยหนีมาอยู่บ้านแม่นะครับง้อไม่ได้นะครับไม่สำเร็จก็ยิงเขาตายแล้วยิงตัวเองพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยนะฮะแต่ว่าฝ่ายสามีเนี่ยยังไม่ตายนะครั
ก็มาถึงหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
นี่ครับสภาพที่เกิดเหตุ มีหนึ่งคนที่เสียชีวิตนะครับ

บ้านหลังนี้อยู่ที่ตะบนศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นะครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนางวิไลวันศรีมาวัน
อายุ สี่สิบหก ปีนะครับถูกยิงด้วยปืน เก้า มมกระสุนเนี่ยเข้าตามร่างกายเนี่ยสามนัดด้วยกัน
เสียชีวิตอยู่ที่ตรงจุดประตูหน้าบ้านนะครับ ใกล้ใกล้กับศพของนางวิไลวันนะครับ
มีนายมิตรนามสกุลทาให้งามอายุสี่สิบเจ็ดนะเป็นเจ้าของร้านสหมิตรโครงหลังคา
แล้วก็เป็นสามีใหม่ของนายวิไลวัน อยู่ในสภาพถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
กระบอกเดียวกับนางวิไลวันเลยนะครับ กระสุนเข้าขมับซ้ายนะ
นอนหายใจรวยรินนะครับเลือดออกเต็มศีรษะไปหมดนะครับ
บาดเจ็บสาหัสอยู่เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะนะฮะส่วนปืนเก้ามอมอเนี่ย
มันตกอยู่ใกล้ใกล้อ่างน้ำแถวนั้นนั่นแหละนะครับตอนนี้นายมิตรยังสาหัสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ตั้งศพของนางวิไลวันอยู่ที่นี่นะครับได้คุยกับนางอำนวยจำปาเต็มอายุหกสิบเจ็ดนะครับ
บอกว่าเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละนะครับลูกสาวขี่จักรยานยนต์ไปส่งเธอ
เพื่อไปทำบุญตักบาทที่วัดใกล้ใกล้บ้าน นะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
ซึ่งมีพยานเป็นคนที่วัดบอกว่าตอนนั้นเห็นในมิตร
ซึ่งเป็นสามีของนางวิไลวันดักรออยู่ที่วัด
เพราะปกติแล้วในมิตรเนี่ยเขาจะไปกวาดใบไม้ที่วัดทุกวัน
พอนางวิไลวันส่งแม่ที่วัดเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านนะครับ
มิตรเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามมาที่บ้าน
มาถึงนะครับนางวิไลวันเนี่ยกำลังชงกาแฟอยู่หน้าบ้าน
มิตรก็จอดรถแล้วก็เดินถือถุงใส่พวกส้มมะพร้าว
แล้วก็แกงอีกถุงนึงเอาไปยื่นให้
แล้วก็ชวนว่าเออไปทำบุญด้วยกันไหมแต่นางวิไลวันไม่ไป
บอกไม่ไปก็เนื่องจากเขาเพิ่งทะเลาะกัน
แล้วนางวิไลวันเนี่ยก็หนีกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ได้สองวัน
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันนะฮะ
อยู่ดีในมิตรก็ชักปืนออกมา
ยิงใส่นางวิไลวันสามนัดเสียชีวิตคาที่

จ่อยิงศีรษะตัวเองนะฮะที่ขมับนะครับ
แต่ว่าบาดเจ็บสาหัสนะฮะไม่เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ก็ นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะ
กลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
นางอำนวยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่า ลูกสาวเนี่ยเคยแต่งงานแล้ว แล้วก็มีลูกสามคนก็เลิกกับสามีเก่าไป
แล้วมาอยู่กินกับในวิทย์คนก่อเหตุได้หนึ่งปีนะอยู่กันได้แค่หนึ่งปีนะครับ
ลูกสาวก็ไปอยู่ที่บ้านของในมิตรซึ่งมีอาชีพก็คือทำประตูเหล็กนะครับ
ประตูเหล็กดัดสแตนเลสนะครับลูกสาวก็ไปช่วยงานไปช่วยทำงานด้วย
ลูกสาวเคยเล่าให้ฟังบอกว่าตลอดหนึ่งปีที่อยู่กินด้วยกันทะเลาะกันประจำนะครับ
ดีกันแบบ ไม่ถึงสามสิบนาที พอดีกันเสร็จปุ๊บในมิตรก็ชวนทะเลาะอีก
ส่วนมากสาเหตุคือเรื่องหึงหวงประมาณว่าในมิตรเนี่ย
เขาต้องให้นางวิไลวัน แบบอยู่กันแบบตัวติดกันตลอดอะนะต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
ไปไหนไม่ได้เลยนะฮะแม้แต่ไปร้านเสริมสวยใกล้ใกล้บ้านเนี่ยยังไปไม่ได้นะ
มิตรก็จะตามไปอารวาสแต่พอหายโกรธกันก็กลับมารักกันดีนะครับ
แล้วก็ทะเลาะกันอีกจนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนลูกสาวเนี่ยทะเลาะกับในมิตรอีก
แล้วหนีกลับมาอยู่บ้านแม่นะครับบอกว่าทะเลาะกันมา
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้
เลิกแล้วว่าซั่นอย่างนี้มันว่ามันก็บอกแต่มันดอก แม่ข้างได้ยิน ก็เลยอั่นจักสิว่าจังใดเลิกมันก็สิบ่นำขาคือเก่าบ่ว่าซั่นแม่ว่า อยู่น้ำมันมันก็ขามันอยู่เฮือนเฮามันก็สิขาว่าซั่นแม่ว่าคันมันเป็นแบบนี้เนาะสิว่าจังใดล่ะ ก็เลยได้มาขาอีหลีซะตัว
เผาที่มันก็ว่าไปละวะของมันนั่นล่ะตามภาษามัน
ล่าสุดในมิตรก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะหลังจากตอนแรกสาหัสนะครับ
เราได้คุยกับลูกสาวของนางวิไลวันนะฮะ
เป็นลูกสาวกับสามีเก่านะครับ
เธออายุสิบเก้าปีนะฮะเสื้อสีแดงเนี่ยฮะที่เราได้คุยด้วยนะ

พอรู้ว่าแม่ถูกยิงก็รีบวิ่งมาดูแม่
ตอนนั้นเห็นแม่อยู่ในสภาพคือนั่งฟุบหน้าอยู่หน้าบ้าน

ก็รีบแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็กู้ภัยให้มาพาแม่ไปโรงพยาบาล
อาวุธที่ในมิตรใช้นะครับปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกนะครับ
ก็ยิงภรรยานะครับคือนางวิไลวันนะครับ
นี่คืองานศพของนางวิไลวันนะครับ
เราได้คุยกับทางฝั่งเพื่อนของในมิตรนะครับ
เพื่อนในมิตรชื่อในงามชุมภูทองอายุสี่สิบเก้าเขาก็เป็นช่างเหมือนกัน
มิตรอยู่เป็นประจำนะเขาบอกว่าปกติในมิตร
ก็เป็นคนร่าเริงนะแต่ระยะหลังดูเครียดขึ้น
บ่นว่ามีปัญหาเรื่องเงินไม่นานมานี้ในมิตรเนี่ย
พานางวิไลวันภรรยาไปกินข้าวที่บ้านเขา
ก็ทะเลาะกันที่บ้านเขานี่แหละนะเขาก็เห็นว่าทะเลาะกันนะครับ
ยิงด้วยปืนเก้ามมนะฮะแล้วก็ยิงตัวตาย
หนีความผิดไปเสียชีวิตสองศพ
เพื่อนของในมิตรบอกว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในมิตร
หอบเสื้อผ้าของภรรยามาทิ้งที่หน้าบ้าน
แล้วก็เก็บตัวเงียบไม่ออกมาพบปะกับเพื่อนทำงานอยู่ที่บ้าน
แต่ที่บ้านเขาเนี่ยก็เปิดเพลงตลอดเวลา
เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้วันพุธในมิตรเนี่ยขับรถยนต์ผ่านบ้านเขา
ก็ไม่ทักไม่ถ่ายนะฮะมีสีหน้าเคร่งเครียด
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุของการทะเลาะกันในครั้งนี้เนี่ย

เรื่องความหึงหวงที่มีเป็นปกติประจำ
หรือปัญหาเรื่องเงินทองในครอบครัว
มันก็เครียดเรื่องการงานด้วย
จะรีบไปทำงานงานค้างคาลูกค้าอยู่
สีหน้าท่าทางแกเปลี่ยนไปไหม

ผมนั่งกินเบียร์เมื่อวานผมไม่กล้าเรียกเลย

ธรรมดาแกเห็นหน้าผมแกจะยิ้ม
ผมก็เรียกแกมากินด้วยกัน

เมื่อวานนี้แกไม่ยิ้มแต่วันอาทิตย์แล้วก็ทะเลาะกันธรรมดาคนทะเลาะกันเนาะโมโหก็โยนทิ้งไปจะไปไหนก็ไปอย่างนี้แหละ ไม่มีหรอกเรื่องคิดว่า
เรื่องชู้สาวอะไรไม่มี ท่านผู้ชมครับล่าสุดในมิตรที่ตอนที่ก่อเหตุแล้วก็ยิงตัวตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะ
แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ญาติกำลังติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
ถามญาติญาติแล้วบอกว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลศรีสุโธที่อำเภอบ้านดุงนะครับ
ส่วนศพของนางวิไลวันเนี่ยญาติได้รับกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วเหมือนกันนะฮะบ้านคนละหลังนะครับ
น้องชายของในมิตรบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ชายก็มีภรรยามาหลายคน
มีลูกอยู่สามคนแต่ว่าลูกไปมีครอบครัวหมดแล้วนะ
คือถึงขั้นที่ว่าภรรยาของในมิตรภรรยาคนก่อนก่อนนะนะ
ที่มีอยู่สามคนนะแล้วก็ลูกเนี่ยลูกสามคนภรรยาอีกหลายคน
ไม่มีใครกล้าอยู่กับในมิตรเลยน้องชายบอก
ก็สืบเนื่องมาจากพี่ชายเป็นคนอารมณ์ร้อนนะล่าสุดก็เนี่ยฮะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องที่ถูกบอกเลิกนะครับ
แล้วพอไปง้อก็ไม่คืนดีด้วยนะครับ

น้องชายของนิมิตบอกว่าก็ถือว่าเป็นคนขยันทำงานนะ
ชอบเข้าวัดทำบุญไปกวาดลานวัดทุกเช้าอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุรุนแรงแบบนี้นะครับ
ขณะที่ตำรวจบอกว่ามูลเหตุในการก่อเหตุก็คงมาจากเรื่องความหึงหวง
โดยเฉพาะประเด็นเช้าวันนี้ที่ไปตามง้อแล้วก็เลยทะเลาะกันนะครับ
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยตัดสินปัญหา ซึ่งไม่ได้นะฮะแก้ไขปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะคะ